หลังเลือกตั้ง เขาฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลกันเนี่ย
ไทยพักดี ร่วมกับใครได้บ้าง
ผมเรียนอย่างนี้จุดยืนเราชัดเจน ครับ

คือพักเพื่อไทยเป็นพักการเมืองที่ไม่ใช่พักการเมือง
แต่ผมมองว่ากระบวนการในการคัดสรรบุคคลขึ้นมา
ผมว่าเป็นการทำลายระบบประชาธิปไตย
เป็นการทำลายระบบภาคการเมือง

คือพักการเมืองเราเข้ามาคุณปราบเข้ามาเนี่ย
เราต้องดูคัดกรองคนขึ้นมาแล้วก็ต้องค่อยไต่เต้าขึ้นมา
นี่อยู่ระบบพักกันมาอย่างนี้มันไม่ใช่
และที่ผมบอกทำลายกระบวนการประชาธิปไตย
ก็คือทำลายหลักนิติรัฐนิติธรรม
คุณบอกคุณเป็นฝ่ายประชาธิปไตย
การบังคับใช้กฎหมายมันต้องเท่าเทียมกัน
คนจนติดคุกคนรวยหนีไปต่างประเทศ

ยิ่งสารดีการนักการเมืองตัดสินแล้วเนี่ย
ถ้าเป็นนักประชาธิปไตยคุณต้องเคารพ
งั้นถ้าตราบใดคุณทำลายกระบวนการประชาธิปไตย
ด้วยตัวคุณมีอภิษฎเหนือประชาชน
คุณบอกว่าต้องเท่าเทียมต้องเท่าเทียมแต่วันนี้ความเท่าเทียมไม่เกิดขึ้น

น่าจะได้สอสอเยอะสุดในการเลือกตั้งครั้งนี้จะได้เท่าไหร่ไม่รู้นะ

ผมไม่ร่วมผมยืนยันจุดยืนผมชัดเจน
เพราะผมถือว่าพวกคุณกำลังทำลายประชาธิปไตย
อ่าเดี๋ยวแล้วมีภาคไหนอีกไหม

เพราะพวกคุณวิเคราะห์โครงสร้างสังคมไทยผิด

คือการที่คุณพยายามบ่งบอกว่า
สถาบันหรือมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นปัญหา

วันนี้สังคมไทยมันพัฒนาตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าถึงวันนี้

วันนี้ทุนประเทศไทยเราทุนคุมรัฐบาล
ไม่ใช่รัฐบาลกลุ่มทุน

ทุนสามานทุนผูกขาดเนี่ยกำลังครอบงำ

ฝั่งตรงข้ามคุณหมอว่าลงอาจจะเป็นก้าวไกลเป็นเพื่อไทยก็แล้วแต่เนี่ย
เพราะไป หาว่าเขาเป็นคนเป็นพวกช้างชาติบ้างอะไรบ้าง
ไปสร้างวัฒกรรมทางการเมืองยิ่งไปตอกย้ำความเกลียดชังอะไรพวกนี้หรือเปล่า
มันต้องดูว่ามันมีคนที่สร้างพฤติกรรมที่ไม่ดีกว่ามา
มีคนที่พฤติกรรมที่ไม่ดีก่อนไหม
มันเกิดจากการกระทำที่ไม่ดีคุณทำลายรากเง่าทางวัฒนธรรม

และสารรับนูลก็มีคำวินิจฉัยแล้ว

คือเรื่องพวกนี้ทำให้เป็นเหตุผลที่ไม่สามารถร่วม รัฐบาลด้วยได้ ถูกต้อง
ผมว่าพวกเราชัดเจนในเรื่องของคำว่าปกป้อง
เราเข้าใจคำว่าบริบทของคำว่าปกป้อง
ถ้าไม่เกิดเหตุอะไรที่ต้องปกป้อง

แต่ถ้ามีเหตุอะไรที่มันไม่ถูกต้อง

มันเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนในบนแผ่นดินนี้
ว่าคุณปราบก็ก็เห็นเหมือนกับ

ครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกมาปกป้อง
มันไม่ใช่หน้าที่ของคนที่เป็นแค่
แค่นักการเมืองหรือแค่พักของเรา
มันเป็นหน้าที่ของนักการเมืองทุกคน

ในการที่จะเวลาที่กล่าวคำปฏิญาณ

สถาบันที่มันเป็นความมั่นคงของชาติ
ไม่ว่าจะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์

คือเราพูดถึงความถูกต้อง

เช่นคุณไปเอื้อกับทุนผูกขาดเรื่องพลังงาน

แต่วันนี้เข้าสู่โหมดเลือกตั้ง
เวลาหมดเลือกตั้งแล้วทุกคนต้องเป็นตัวตนของตัวเอง

พวกเรานี่ปราบนี่คือพรรคไทยภักดี

งั้นไทยภักดีเสนอผมหมอวรงค์เป็นแคนดิเดตนายก
ผม ทุกคนเป็นคู่ต่อสู้

แต่ถ้าบิ๊กตู่หรือบิ๊กป้อมมาชวน ใครรวบรวมเสียงข้างมากได้

คือถ้าพลังประชารัฐของพลเอกประวิตรรวมเสียงข้างมากได้

ถ้ามันเกิดวิกฤตอะไรขึ้นมาทุกคนบอกต้องหมอวรง

ใครไม่ได้ต้องเป็นหมอวรง

อะไรถึงมั่นใจว่าว่าพร้อมเป็นนายก
คือคนเราเนี่ยเวลาจะลงสนามแข่งขันคุณต้องมั่นใจสิ

เราเนี่ยวันนี้ต้องพกหัวใจมาเต็มร้อยนะ
และเป้าหมายนโยบายเราเหนือกว่าทุกพัก

เมื่อเราเชื่อว่าเราจะทำได้ประชาชนจะเชื่อเหมือนเรา

อย่างอย่างที่ผมบอกมาตลอดว่าความตั้งใจของผมคือการตั้งใจเข้ามาทำหน้าที่
ผมเน้นย้ำมากเลยข้อนี้เพราะฉะนั้นการจะไปอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่
ของการทำงานในในเชิงการเมืองผมอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่
ผมพร้อมเตะตัดขา แล้วมั่นใจไหมว่าจะได้รับเลือกตั้งเป็นสส
ความมั่นใจเวลาลงมันต้องมีความมั่นใจอยู่แล้วถูกไหมฮะเพราะผมมั่นใจว่าตอนนี้ประชาชนเริ่มมองเห็นแล้ว
กระแสตอบรับที่มีต่อตัวผมผมเริ่มมองเห็นแล้วทุกคนให้กำลังใจ
ผมรับรู้ด้วยตัวเองเพราะว่ากำลังใจมันเริ่มมาหาผมแล้วเพราะเขารู้แล้วว่าถ้าไม่
ถ้าไม่ถ้าผมไม่ไม่ใช่ของจริงขนาดนี้ผมไม่ออกมาต่อสู้ขนาดนี้นะเพราะฉะนั้นเริ่มกำลังใจเริ่มมา
ความหวังเริ่มมีใช่ไหมความหวังเริ่มมีที่มองว่าพี่น้องประชาชนเริ่มมีความรู้สึกว่าต้องสู้กันละ
เดี๋ยวสุดท้ายประชาชนจะตัดสินโอกาสหน้าผมเชิญมาคุยใหม่นะครับวันนี้หมดเวลาฮะขอบพระคุณจริงๆ

ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา